ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
กลับมากับมูไนท์แน่นอนฮะขอต้อนรับมูขั้นเทพ

กรณีของน้องธัญญาเนี่ยนะ

เขาเนี่ยอยู่ดีเขามีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัว
นอนไม่หลับปวดตัวตาขวาง พูดจาเปลี่ยน
ไปกินน้ำว่านหัวปูดโนขึ้นมาเฉยเลย
ถ่ายรูปขึ้นมาได้หลังจากนั้นคุณพระดำอ้วกเป็นเลือดนะ
เป็นเลือดแล้วก็เหมือนเหมือนมีแบบเป็นเส้นเส้นเป็นเหมือนขี้เท่า

นี่ก็จะพูดให้ฟังนะเคยเป็นอย่างไอ้หนูนี่แต่ไม่ได้หนักขนาดนี้ โดนของ
โดนของ ไม่รู้ ในท่ามกลางของเราที่ต้องมายืนต่อหน้าคนมากมายหรือในเวลาที่เราไปเป็นหมอดูแล้วต้องไป ผู้หญิงคนไหนทำใส่
อยู่ในการรับรู้ดูแล้วเห็นแล้วเริ่มมีชื่อเสียง
แล้วไม่รู้ได้ไงอยู่มันก็เดินไม่ได้หลังเคล็ดเหมือนคนกระดูกบิด
ก็ปรากฏว่าทำไงก็ไม่หายสุดท้ายก็มีคนพาไปหาคารวาสที่เคยบวชเป็นพระ
ท่านก็ให้เตรียมผ้าขาวม้าพานดอกไม้ทุบเทียนก็มา

ก็เอาเพื่อนเป็นนักข่าวมายืนจ้องมองเลย
เขาเอาน้ำลาดหัวแล้วก็มือเปล่าลูบไปที่หลังแล้วดึง
มันปวดมากนะเป็นกระจุกผมกระจุกหนึ่ง

เพราะฉะนั้นไอ้หนูนี่เล่าอย่างนี้เข้าใจมันต้องโดนของ

โดนของแล้วเนี่ยหนึ่งของนั้นเป็นลมเพลลมพัด
มิรู้ความได้เขาส่งมาทางอากาศ
แล้วบังเอิญร่างเดิมเนี่ยร่างเดิมให้หนูเนี่ยมันมีสื่อ
คนจะมาเป็นนักแสดงดารา
คนมีชื่อเสียงคนอยู่ท่ามกลาง
คนที่สนใจย่อมมีพลังบางสิ่งบางอย่าง

ในขณะที่เราเป็นเราอาจจะอยู่บ้านธรรมดาเพราะ

แล้วเรายังได้รับการครอบครู
รับขันห้าขันสารพัดสารเพ

เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผ่านมาทางอากาศ

ป้ายใส่เปเสกใส่

เดี๋ยวก่อนนะ ทางแม่เนี่ย
ทำไมพาน้องธัญญาเนี่ย
เข้าลกเข้าพงเข้าป่าไปอยู่ไกลขนาดนั้น

เพราะตอนที่อาจารย์ที่ทำให้เรานั่นน่ะ

คุณสิ่งเหล่านี้

เป็นสาระเป็นที่พึ่งแม่ต้องหยุด

แล้วแม่บอกแม่ต้องยึดมั่นพระพุทธ
ส่งแล้วแม่บอกแม่เป็นแม่ของลูก

ผู้ให้กำเนิดลูกผู้อื่น

ที่ต่ำกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์

แพ้พ่ายแพ้น้ำนี้จงเป็นน้ำมนต

คือแม่จะต้องไม่ไปหลงกลัว
หรือไปกลัวหรือเกิดความขนผองขนพองสยองก้าว
หรือเกิดความหวั่นกลัวใดกับสิ่งเหล่านี้
ต้องคิดว่านี่มันคือของอวิชาของมนต์ดำ
แล้วอย่างน้ำว่านร้อยแปดนี่คือน้ำว่านอะไร
คืออย่างนี้ว่านร้อยแปดก็แปลว่าว่านนั่นแหละ
แต่เราไม่รู้ว่ามีร้อยแปดชนิดจริงหรือไม่
มันมีทั้งสิ่งที่เป็นพิษ สิ่งที่เป็นคุณ
สิ่งที่เป็นคุณเมื่อผสมเป็นพิษมันก็กลายเป็นพิษ

คือมันเหมือนกับการเข้าว่านต่าง
แล้วเคี่ยวเคี่ยวจนเหลือเป็นน้ำมันว่าน

แล้วทำไมน้องก็กินเข้าไปปุ๊บของมันหลุดออกมาเลยมีเส้นผมมีอะไรออก
คนที่เสกหรือทำแบบนี้เขาต้องมีวิชา

ที่ว่านะทุกวันนี้คือทุกวันนี้ก็ล้างของอยู่ทุกวัน

แต่ไม่ได้ใช้พวกนี้เลยไม่ได้ไปหาใครเลย
คืออะไรรู้ไหม ใช้พระกิ่ง

ณต่างณบังสมุทรณสารพัดณเลย
แล้วก็ไปหลอมเป็นองค์พระเรียกว่าพระกิ่งเพื่อชัย
เขาจะใช้แช่น้ำอธิษฐาน
ขอให้น้ำนี้เป็นน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ

เอาน้ำเปิด ใส่ขันหนึ่งขันเอาน้ำมนต์เนี่ยใส่ไปหน่อยที่ผสมเนี่ย

แม่ขออธิษฐานนะลูกน้ำนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ

แม่ขอบารมีของแม่ที่ให้กำเนิดลูก
ล้างอัปมงคลที่คนกระทำและให้ลูกกลืนอึกหนึ่ง

คือฟังแล้วมันอึดอัดใจฟังแล้วมันแบบงงขึ้นอะ

เอางี้คุณพระดำมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรอกมันไม่มีความสุขหรอก

มันจะโดนอะไรอีกวะมันคือหน้าตามันไม่มีความสุขอะ

บางครั้งสติปัญญาที่ดำรงคงสติว่า

อย่าไปขวนขวายหาทางแก้ในทางลึกลับซับซ้อน
ต้องย้อนกลับมาในทางที่ชัด
ร่างกายของหนูเนี่ยต้องสะอาดบริสุทธิ์
หนูก็ยึดเอาพระพุทธธรรมประสงค์ สวดมนต์ไหว้พระไปถือศีลแปดบ้าง
พาแม่กันไปเนี่ยไปถือศีลแปดปฏิบัติธรรม
เพื่อเคลียร์ร่างกายเราให้บริสุทธิ์และเป็นมงคล
ช่วยดูให้หน่อยว่าหลังจากนี้ปุ๊บเคราะห์ทุกโศกโรคภัยนั่นนั่นนั่น
หนูเป็นคนดังนะหนูต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้เนี่ย
เพราะเราต้องเป็นที่พึ่งทางใจในสุขของคนมากมายถูกต้องไหมเราต้องเป็นแฟน
เราต้องเป็นคนที่มีแฟนคลับพึ่งพา
เพราะฉะนั้นหนูอย่าให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมนต์ดำ
นี่ดวงหนูเนี่ยตามดวงเนี่ยนะเกิดราศีกัน

ตามดวงชะตาคนเกิดราศีกันเนี่ยเอาว่า
ช่วงวันที่เกิดเนี่ยคือยี่สิบหกกันยาราศีกันเนี่ย
จากนี้ไปสามปีชาวราศีกันดวงดี

มีโอกาสมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ
ข้อที่สองลักษณะอยู่ราศีเมษดวงเดียวกับดวงเมืองกรุงรัตนโก
เพราะดวงชะตาหนูก็ถึงจุดแล้วที่จะสว่าง
ธันวาคมที่ผ่านมาคืออย่างนี้นะ
ย้อนหลังวันที่หนึ่งธันวาคมเมื่อปีที่แล้วย้อนไปสองปีครึ่ง
หนูมีดาวเสาทับกับดาวอังคารในพบมรณะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวคืออย่างนี้นะ
พื้นดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่มีดาวประจำตัวเป็นมรณะ
แปลว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่มีวิญญาณแล้วตายแล้วมาเกิดเลย
เป็นเด็กที่หมายว่าเขาไม่ได้ไปเสวยพบภูมิอื่นเลยนะ
คือปุ๊บมาเลย ปุ๊บมาเกิดเลย
แต่นี่คือไม่ตายปุ๊บมาเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอฮะถูกต้อง

เด็กคนนี้นะเนี่ยธัญญาเนี่ยจะแบบรู้สึกคุ้นที่นี้นะ
แต่ไม่แน่ใจมันคืออะไรคุ้นไง
มันเพิ่งหยกไงเมื่อชาติที่แล้วเอง

คือเขาเคยมีพี่คนนึง แต่ว่า คือแท้งออกค่ะ ครับ
แล้วทีนี้คือแม่ก็จุดธูปให้พี่ของเขาอะ
บอกว่าไม่ไม่อย่าเพิ่งไปไหนคือให้ให้เรามาเกิดกับแม่เหมือนเดิม
ตนุเป็นมรณะตอนเขาเกิดมานะ ขี้โลก
เกือบเป็นเกือบ ตายตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ใช่

รณะเนี่ยมันแปลว่าเฉียดความเป็นความตาย
จริงค่ะรถชน ไปเกิดอุบัติเหตุมาประสานงากันเลยแล้วรถเขาก็หมุนหมุนหมุนแต่รถเราอะอยู่ ว้าย
คู่กรณีอะเกือบตกถนนแล้วเขาอยู่ข้างหลังรถอะปากแตกแล้วก็คิ้วยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่เลยค่ะ ตั้งแต่สามขวบตั้งแต่เด็กน้อยอะเหรอคือเรียกว่าจริงๆอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลย เออ จริงๆนี่ ไงบอกแล้วไง ตาแดง สามขวบ
คือหนูเนี่ยเกิดราศีกันตามช่วงวันที่เกิด

ลักษณะจุดเกิดอันแท้จริงเลื่อนไปอยู่ราศีเมษ
มันทำให้ชะตากำเนิดของคนผู้นี้

ธัญญาจะต้องเป็นคนที่เกิดในราศีที่เป็นผู้ชาย

ดังนั้นนิสัยพฤติกรรมบางอย่างเลยเป็นเหมือนผู้ชาย
คืออาจจะเป็นคนปากจัดโผงผางตรงไปตรงมา
กล้าได้กล้าเสียลุยซุ่มซ่าม

ข้อที่สองราศีนี้มีพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุ
เรียกได้ว่าดวงชะตาอย่างนี้
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีมีโอกาสมาผ่านสื่อ
จะมีจุดที่สามารถเป็นที่ครอบครองดวงใจของประชาชนได้

บางคนเนี่ยดูปุ๊บรู้เลยนะว่าดังยาก
เพราะพระจันทร์ไม่ได้เกื้อกูล

ถ้าเกิดธัญญาเข้ามาในแวดวงต่าง
ให้เป็นที่รู้จักนี่เรียกว่าเป็นคนดังนะ
พอเป็นที่รู้จักปุ๊บจะครองใจคนได้มาก

เจนนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปในปีสองร้อยหกสิบเอ็ดปีต่อปีสองร้อยหกสิบสองโอ้โหลูกโรด
แล้วพอหลังจากนั้นไปอีกสองปีคราวนี้ดาวค้างฟ้าแล้วนะ
ถ้าสมมุติใครลักษณะเหมือนน้องคือลักษณะราศีกัน
ที่เขาบอกว่าจะดีนักจะดีหนาปีนี้แหละคุณจะได้เริ่มเห็นแล้ว

คือหมายว่าคนเกิดคือมันดูสองอย่าง
หมายว่าดูแค่ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกเมื่อไหร่ฝนไม่ตกเมื่อไหร่ฟ้าร้องดูได้ อืม
แต่จะรู้ได้ว่าใครจะได้น้ำฝนใครจะไม่ถูกฟ้าผ่า

แต่เอาภาพรวมของคนแฟนรายการของเรา
นอกจากน้องก็แล้วราศีกันที่คุณบอกจะลืมตาอ้าปากได้
จะดีจะดีจะดีจะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ปีนี้แหละ

เข้าใจไหมที่เราปีสองร้อยหกสิบแล้วเริ่มดี
พอปีหกหนึ่งหกสองนี่ราศีกันยิ่งดีมากเลยนะ
มันจะตั้งตัวได้เลยนะมันจะประสบความสำเร็จ
ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วที่ชาวราศีกันไม่ดี
เพราะว่ามันไปจดจำเรื่องไม่ดีเมื่อสามสิบปีที่แล้ว

แต่ลักษณะเขาอยู่เมษนะจะไปดูกันอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย

แล้วราศีเมษเป็นยังไงบ้างปีนี้

ราศีเมษในจังหวะนี้ทุกอย่างดีหมดเลย

อะไรคะ หนึ่ง

ทีนี้ไอ้ที่สองนี่คือหนูมีปัญหาที่สุดแล้วระวัง

เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์
คือเขามีดวงชะตามีสุขเป็นเจ็ดกับดวงชะตา

เอาจริงเป็นเรื่องที่เมื่อไหร่ก็ตามที่หนู
หนูมีความรักได้ความรักนี้เป็นความรักแม่

ว่าดวงนี้ประจักษ์จะมีปัญหาให้ทุกระทม
ถ้ามองจากราศีกันเสาเล็งลักเสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุราภูมิเมอัสดาไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดการาหูเราโทษแท้ประเหินหิน
รู้ดวงแล้วมันกล้าไปยุ่งกับยายหนูนี่นะ
จะเสพทุกข์และเสพวิบากรรมในตัวเขามาสู่กายตน

แล้วถ้าเกิดหนูอยากจะมีสามีจะทำไงคะ

ถ้ายังมีในวัยที่ยังเป็นวัยต้นชีวิตอย่างนี้
หนูก็ให้แม่เป็นเครื่องตัดสิน

บารมีของแม่พอจะคุ้มรักษาได้

จุดอ่อนของหนูที่สุดคือเรื่องของความรัก
เพราะฉะนั้นเอาเวลาทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เป็นพลังไปผลักสู่งาน

แต่เมื่อมีความรักเข้ามาอย่าไปสนใจ
เพราะมันไม่ใช่สารณะและไม่ใช่ที่เราจะเป็นที่

จะมีคู่จริงอะเอางี้นะดวงชะ

จะเอารวยจากคู่ไปได้เลยหนูจะถามอะไรข้อหนึ่งอะ

จะได้บ้านได้รถไหมเพราะว่าตั้งใจว่า

หนูจะมีทุกอย่างหนูจะมีบ้านสวยอยู่

บ้านหนูไม่ใช่บ้านเล็กบ้านหนูจะอยู่
ริมน้ำแล้วสวยและมั่นคง
หนูจะมีรถมีบ้านที่มั่นคง

สักสองสามปีข้างหน้าหนูจะซื้อได้เลยสบายแต่ไม่เป็นไร
หนูก็ซื้อไปก่อนแล้วพอสองสามปีข้างหน้าหนูก็

ไปจะประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียง
ขอให้หนูจงโด่งดังสมดังดวงที่เป็นเธอ
ค่ะสาธุ หมดยังของของ นะครับ

เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะให้เป็นพระกริ่ง
หรือพระชัยองค์เล็กไปนะฮะมีน้ำมนต์
หลายๆวัดที่หรือหลายพิธีที่อาจารย์เนี่ยไปทำมาใส่น้ำมนต์ไปนิดนึง เอาไปอัญเชิญมาต้องใช้คำอัญเชิญมาแล้วก็เอาพระกริ่งใส่ไปนะฮะน้ำมนต์หน่อยนึงไม่ใช่ทำมาไปอัญเชิญ มา
ผสมกับน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์

ขอบคุณค่ะ

ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหน

เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคุณถ้าเด็ดจริงน่าสนใจจริง

ฝากไว้ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์
เราสามคนไปหาคุณแน่นอนครับ
และเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ครับคุณหนุ่มฮะ
ถูกต้องครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

มูตัวพ่อมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน